จังหวัดระยองครับแก๊งเด็กแว้นเขาไม่พอใจผู้ชายสองคนนี้ยังไงรู้ไหม
คุณผู้ชมคุณวราพรคือผู้ชายสองคนนี้เขาขับรถเข้าไป
ขับรถเข้าไปในพื้นที่ที่เด็กแว้น เขาปิดถนนแว้นกัน
แล้วเด็กแว้นจะทำยังไงพี่สองคนนี้ไปดูครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ที่เห็นนะไม่ใช่ไม่ใช่รูปหน้าปกตินะฮะอันนี้คือบวมจนเกือบแตกโอ้โห
ปูดจนเกือบแตกครับโดนอะไรเข้าไปบ้างแล้วพี่เอ้ยโอ้โหน้ำเกลือล้างแสบน่าดู
นี่คือสภาพใบหน้าที่ปูดบวมนะฮะตาปิดไปแล้วอะ
บางบางบางจุดศีรษะแตกด้วย นี่คือนายสมรัฐหานบุรุษครับ
อายุห้าสิบสามปีถูกแก๊งเด็กแว้นยกพวกนับสิบคนรุมกระทืบครับ
ได้รับบาดเจ็บนะฮะเหตุเกิดเมื่อสองทุ่มครึ่งของสิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
นายสมรัฐเล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถมากับนายเอกชัยบุญทองเถิง
อายุสามสิบเก้ามาตามถนนสายเขาระคังเขาน้อย
ตะบนตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ระหว่างนะครับ
ที่เขาขับรถไปกันมานั้นไปเจอกลุ่มเด็กแว้นปิดถนนแข่งมอเตอร์ไซค์กันครับ
จักรยานยนต์กันเขาก็ขับรถเข้าไปในบริเวณนั้นแหละ
โอ้โหเด็กแว้นไม่พอใจยกพวกมากระทืบพี่เขาครับคุณผู้ชมฮะ แล้วเราไปตัดหน้าอะไรเขาไหมหรือเปล่าอะ ครับ ครับ ผมเลี้ยวซ้ายปกติของผมอยู่แล้ว เขาว่าวิ่งสวนขึ้นมา เขามาจากฝั่งหนอง
หลังเกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนนะครับ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้ง

เพื่อจะให้ตำรวจในติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แล้วก็มาร้องเรียนที่สำนักงานทนายความและสื่อมวลชน
เพื่อแจ้งเตือนภัยประชาชนให้ระวังแก๊งเด็กแว้น ที่เหิมเกริม
ปิดถนนแข่งรถโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยครับ

ถนนสายเขาระคังเขาน้อย

ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะฝากตำรวจด้วยนะคะ